ก็เป็นที่แน่นอนว่าวันนี้และสัปดาห์นี้ยังไม่มีการโหวตนายกแน่ๆ
ธรรมดาวันนี้เราต้องอาจจะจัดรายการพิเศษแล้วนะ
ใช่ฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่คนลุ้นกันว่า
สารรัฐธรรมนูลเนี่ยจะรับคำร้องจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหรือเปล่า
ที่มีคนไปยื่นเรื่องว่า
การที่บอกว่าเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำเป็นรอบสองไม่ได้นั้นเนี่ย
มันขัดต่อรัฐธรรมนุนหรือไม่
เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมก็มีเอกสารข่าวการประชุมองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
เขามีการประชุมปรึกษาคดีกัน สองเรื่องสองคดี ครับ
แต่ไม่มีกรณีคำร้องจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่ยื่นคำร้องไปเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ย้อนดูซะหน่อยคุณผู้ชมว่าคำร้องของ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
เขายื่นเรื่องไปว่าอะไรก็คือขอให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย
มีมติเรื่องการเสนอชื่อบุคคลซึ่งจะให้โหวตนายก เป็นครั้งที่สองว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
โดยคดีนี้คุณผู้ชมอยู่ระหว่างการดำเนินการทางธุรการ
ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญครับ
เพื่อเสนอต่อคณะตุลาการพิจารณาต่อไป
แล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคล้อยหลังมาช่วงสักเย็นเนี่ย
ก็มีความคืบหน้ามาจากแหล่งข่าว
ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ครับ
บอกว่าวันพฤหัสบดีหน้าครับ
สิงหาคมในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
นัดประชุมเพื่อพิจารณาว่า
จะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ไว้วินิจฉัยหรือไม่ครับ

มี สาม แนวทางที่อาจจะออกมาได้ก็คือ
ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้อง
คือสารรัฐธรรมนุนรับคำร้อง
แต่ไม่มีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายก
และสามศาลรัฐธรรมนูลรับคำร้อง
และมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกไว้ก่อนครับ
เพราะมีสองประเด็นสำคัญนะที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะ
รับคำร้องจากผู้ร้องแล้วก็ส่งสารรัฐธรรมนูล
สองประเด็นที่ว่าก็คือ หนึ่ง เรื่องของการโหวตซ้ำ

กับสองมีคำสั่งเรื่องของ
ระงับการโหวตครั้งที่สามไว้หรือไม่

เมื่อวานก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะครับว่า
แนวทางต่างในการที่สารรับหรือไม่รับคำร้องเนี่ย

รวมถึงเรื่องของการเลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
คืออาจารย์วันนอบอกไม่เกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองเลย
อย่าเอาไปโยงกันไม่เกี่ยวกับว่าใครเนี่ยเขาหาเสียงหาอะไรไม่ทันหรือเปล่า

อาจารย์วันนอบอกแบบนี้นะฮะบอกว่ามีเหตุผลหลัก
ก็คือต้องรอคำวินิจฉัยจากสารรัฐธรรมนูล
ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นหนังสือขอให้มีการตรวจสอบนะฮะ
ก็เลยกลัวว่าถ้าเราไม่รอเราตัดสินใจในการที่จะโหวตนายก
วันนี้คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยมันก็อาจจะหนึ่งเสียอะไรบ้าง
เสียเวลา สอง เสียกำลังคนอืม
แล้วก็สามก็ไม่รู้ว่าคำสั่งสารจะออกมาเป็นยังไง

ก็เลยตัดสินใจเลื่อนการโหวตนายกออกไปก่อน
แล้วก็รอสารรัฐธรรมนูญฟังเสียงอาจารย์วันนอร์นะครับ
ถึงแม้ ว่าสารจะรับ หรือไม่รับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีทุกฝ่ายครับเพราะว่าชี้ขาดกันตรงนั้น
ทีนี้ที่สภาเราเลื่อนไปจำเป็นต้องรอการวินิจฉัยของศาล
เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลนั้นจะมีผลกระทบ
ต่อการประชุมที่เราจะเลือก นายกรัฐมนตรี
เพราะถ้าเลือกนายกดีแล้ว
ศาลชี้เห็นว่าวิธีการเลือกไม่ถูกต้อง
เราต้องย้อนไปซึ่งจะไม่เกิด
ความเสียหายเฉพาะเรื่องเวลา
ก็จะเกิด ขึ้นความเสียหายกับ คนที่เราเลือกไปด้วย
อาจารย์วันนอบอกก็ต้องรอก่อนนะ
ว่าการประชุมของตุลาการสารรัฐธรรมนูลในสัปดาห์หน้า
คือวันที่ สาม สิงหาคมจะออกเป็นแนวทางไหน
ก็มีการคาดเดาแหละครับว่าสองแนวทาง
ก็คือหนึ่งแนวทางแรกถ้าสารไม่รับนะ

สภาก็จะดำเนินการไปตามมติเดิม
พร้อมเปิดประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีในทันที
ยังไม่ได้ระบุวันมานะ ว่าในทันทีเมื่อไหร่ ค่ะ
ส่วนแนวทางที่สองถ้าสารรับคำร้อง
ก็ต้องรอการวินิจฉัยของสารทั้งหมดเลย
ว่าจะสั่งให้ชะลอการโหวตเลือกนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นคำร้องพ่วงนี้ไปด้วยหรือเปล่า

พ้นระยะเวลาชะลอโหวตเลือกนายกไปแล้ว
ก็ต้องดูว่าสารจะวินิจฉัยออกมาแนวทางใด
จะให้ปฏิบัติตามมติรัฐสภาเดิม
ก็คือไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาให้โหวตซ้ำได้
หรือจะให้ปฏิบัติอย่างไร

เราก็คาดเดาจากศาลไม่ได้หรอกนะครับ

จะให้โหวตซ้ำได้หรือโหวตซ้ำไม่ได้เนี่ยนะฮะ

ในการต้องเลื่อนประชุมวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมออกไปก่อนนะครับ

แต่เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติของสภา
เพื่อไม่ให้ต้องเสียเวลาโดยใช้เหตุนะครับ

สองประเด็นสำคัญ อันแรกคือรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ เอ๊ะ ใช่ฮะ
อีกอันหนึ่งคืออยู่ใกล้กับวันสำคัญด้วยไหมคะ ใช่
นะฮะคือบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมคือวันนี้เนี่ย

วันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญที่จะมีพระราชพิธี
ดังนั้นถ้า สมมุติประชุมสาร รัฐธรรมนูญ เท่านั้น ถือว่าที่ปร

แล้วทีนี้มีคำสั่งออกมาอะไรยังไงก็ตาม
หรือ ว่าไม่ รับคำร้อง อะไรก็ตามผมจะได้แจ้ง ให้ท่าน
แล้วเราจะรีบโหวตนายกรัฐมนตรีในวันนี้

สสวอาจจะต้องปฏิบัติภารกิจ

สสวก็จะต้องเดินทางกลับ

ใช่เอาก็โหวตไม่ได้อีกก็นี่แหละเหตุผล สองข้อในที่ประ
ดังนั้นก็เลยขยับออกไปก่อน
สำคัญคือรอสามรัฐธรรมนูญนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ารอแล้วสารรัฐธรรมนูลประชุมนะ
พี่บุ๊ควันวันพฤหัสที่สามใช่ไหม
ธรรมดาจะประชุมวันพุธนะแต่วันพุธที่สองวันหยุด

เป็นไปได้ไหมว่าจะมีการประชุมวันที่สี่

เพราะว่าพอมาดูตารางปฏิทินของอาจารย์วันนอร์เนี่ยค่ะ
วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ สิงหาเนี่ยนะ

คือไปร่วมประชุมสมัชชาอาเซียนครั้งที่
สี่สิบสี่ ที่อินโดนีเซีย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่อยู่ตั้งแต่วันศุกร์เลย

วันที่สี่หรือเปล่า?

รอรอศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับคำร้อง นี้ ค่ะอืม
และถ้ารับเนี่ยจะมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกด้วยหรือเปล่า ใช่